ก็หายไปจากบ้านเขาก็ออกตามหากันปรากฏว่าเอ๊ะได้ข้อมูลมาว่า
ไปอยู่กับพี่ชายแถวแถวแม่น้ำในหมู่บ้านโอ้โห
พอพูดว่าอยู่แถวแถวแม่น้ำอย่างนี้
ก็ตกอกตกใจกันว่ากลัวว่าจะจมน้ำสุดท้าย
พบน้องก็คือจมน้ำจริงคุณผู้ชมค่ะ
ลูกหลาลูกหลา
คงไม่ต้องบรรยายความรู้สึกนะคะ

น้อยวัยหกขวบที่จมน้ำเสียชีวิต
ร้องไห้กันระงมอย่างที่เห็นนะคะ
คุณพ่อคุณย่าคนในครอบครัว
คนที่มาดูเหตุการณ์

เด็กหญิงเพียงขวัญหรือน้องเอ๋ยนะคะ

คือคนในครอบครัวก็รออย่างมีความหวัง

เขาก็ช่วยกันหาอาสากู้ภัยมาช่วยกันหาทางบกทางน้ำ

กู้ภัยก็อุ้มร่างของน้องขึ้นมาจากน้ำ

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านอุดมพรหมู่เก้า
ตำบลท่าสะอาดอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬ

บอกว่าน้องหายตัวไปช่วงเย็นเมื่อวาน
คือไปเล่นกับพี่ชายวัยเจ็ดขวบ

ใกล้กับแม่น้ำสงครามในหมู่บ้าน
แต่พี่ชายจำไม่ได้ว่าน้องหายไปตอนไหน

พอได้ข้อมูลมาแบบนี้ญาติญาติก็ตกใจว่า

คือคิดวนกันไปหมดว่าเกิดอะไรขึ้น

ตำรวจสพเซกาก็ถามข้อมูลจากพี่ชายนี่แหละ
ก็มีสหวิชาชีพมาช่วยคุยนะคะ
จนสุดท้ายพี่ชายบอกว่า

เห็นน้องเอ๋ยตกน้ำ

กับเพื่อนพี่ชายก็เจ็ดขวบอะค่ะ

โยนรองเท้าน้องเอ๋ยลงไปในน้ำด้วย

ก็ระดมค้นหาน้องเอ๋ย
จากจุดที่น้องตกน้ำเนี่ยประมาณสี่ร้อยเมตรนะ

ก็เจอร่างไร้วิญญาณของน้องอยู่ในน้ำจริง
โอ้โหเนี่ยค่ะเด็กอยู่ด้วยกันเองอะค่ะ
เนี่ยน้องจมน้ำก็ไม่กล้าบอกใคร
นายปรีชาแสนสุพรรณอายุสี่สิบหกปี
เป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยเทพารักษ์เซกานะคะ
ก็บอกว่าได้รับแจ้งเหตุตอนห้าทุ่ม
ก็พานักประดาน้ำไปค้นหาจุดที่พี่ชายของน้องบอกค่ะ

บ่อน้ำใกล้กับวัดท่าสะอาดก็ระดมกันหา
เที่ยงคืนยันตีสามก็หาไม่เจอ

พอรู้ว่าน้องเอ๋ยตกลงไปในแม่น้ำสงคราม

กู้ภัยสว่างศรีวิลัยจุดพรเจริญ

กู้ภัยธรรมรสมีโชธกู้ภัยบึงโขงโรงกู้ภัย พีอาร์บ้านม่วง
ต้องขออนุญาตเอ่ยชื่อทั้งหมดเพราะเขาช่วยกันหมดจริง
ช่วยกันหมดเลยในรัศมีห้ากิโลจากจุดที่น้องตกน้ำ

จนเย็นนะคะก็ใช้เรือค่ะตีคลื่นใต้น้ำ
เพราะว่ากู้ภัยบอกว่าจากประสบการณ์เนี่ย
ศพที่จมน้ำหลังผ่านไปสิบสองชั่วโมงเดี๋ยวจะลอยขึ้นมาเอง
สุดท้ายลอยขึ้นมาจริงๆแล้วไปติดแพร่ของชาวบ้าน เอาเรือทำขึ้นใต้น้ำแล้วก็ดำไป พอดีแล้วดำไปถึงแพ ระยะดำจุดแรกเราไปประมาณร้อยเมตรพอดีถึงแพเด็กก็เลย ขึ้นมา โผล่ขึ้นมาใต้แพยกสะดุ้งใหญ่ พอดีเห็นแล้วก็ ยอยอแล้วยกยอ
พ่อของน้องเอ๋ยค่ะนายสุรชาติ
บอกว่าตอนแรกคิดว่าลูกถูกลักพาตัวด้วยซ้ำ

ปกติน้องก็ว่ายน้ำไม่เป็นไม่เคยไปเล่นใกล้น้ำด้วย
ก็เฝ้ารอการค้นหาตัวน้องอย่างแบบมีความหวัง
แต่สุดท้ายก็ไม่มีปฏิหารเกิดขึ้น
โดนรับค่าตัวครับไม่คิดว่าจะมาหยุดอยู่ตรงนี้ครับ

คือหลายกรณีเด็กไปด้วยกันแล้วไม่กล้าบอกผู้ใหญ่
ไม่ต้องกลัวนะฮะน้องต้องรีบบอกนะครับ